ข่าวนี้กันดีกว่านะคะเรียกว่าเก็บตกเกาะติด
แล้วก็มีคนในวงการบอกว่านี่บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ
เบ้าหน้าจักรวาลใช้คำนี้เลย
ใครล่ะคุณผู้ชมพี่สุแม่สุสุนารีของเรานี่แหละค่ะ

นี่นะคะทั้งน้องเลิฟคุณแท็กพระรันยูนะคะ
เพื่อนซีพี่ฮายอภพรเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะคะ

คือซ้ายเนี่ยเป็นสาวงามจากเม็กซิโก
หลายคนก็บอกว่ามันมีความคล้ายกันอยู่นะกับพี่สุนารี
ซึ่งอยากจะบอกว่าสวยจริงไม่จกตาคุณผู้ชมนะคะ
แล้วจำกันได้ไหมคะว่าชุดนี้เป็นชุดที่พี่สุ
ถ่ายไว้ตอนที่มีซิงเกิ้ลเมื่อหกปีที่แล้ว

ถามเลยพี่สู่นะคะพี่สู่บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้ติดตามการประกวดอะไรหรอกนะ
แต่ก็เห็นแว๊บในโซเชียลที่เขาชมนี่แหละค่ะ
พี่สุก็บอกอุ๊ยขอบคุณมากเลย
พี่สวยระดับจักรวาลเลยเหรอนะคะ
สุบอกว่าคนชมก็ภูมิใจนะแต่อย่าเพิ่งคิดอะไรไปนะคะ

ระดับจักรยานก็พอละเด้อไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ
จักรยานล่ะได้ลูกจ๋า
อย่าไปขนาดนั้นเลยเขาก็แบบว่า
แบบฝรั่งก็จะมี curve หน้าที่มันเป็นโหนกๆเหลี่ยมๆ
แล้วก็จะมีเหลี่ยมมีอะไรของเขาอยู่
แต่ว่าเขาก็อาจจะเหลี่ยมไม่จัดเท่าคุณแม่

จริงแล้วมันแบบแม่มีเรื่องเล่าด้วยเนาะ
คือสวยสดใสอารมณ์ดีเห็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เห็นว่าแม่สุเนี่ยภูมิอกภูมิใจหัวเราะได้เริงร่า

ว่าตอนที่เข้าวงการใหม่๓๘ปีที่แล้ว
แม่บอกว่าหน้าโขลกหน้าแม่แบบนี้เป็นปมด้อยนะ
จริงคนอีสานถ้ามีโหนกสูงเมื่อก่อนเขาจะบอกโอ้มาสวย

นาลีบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยโดนล้อเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโชคดีที่เป็นคนจิตใจเข้มแข็ง
หวั่นไหวต่อคำดูถูกดูแคลนคนล้ออะไรต่าง
ไม่ไปทำศัลยกรรมตามกระแสค่ะ
กรามเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะอยู่ให้งดงามเลยนะจ๊ะเออนะฮะ
วันเวลาเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนก็ถือว่าโชคดีค่ะ
ที่เห็นว่าโครงหน้าแบบนี้เป็นความสวยอีกแบบหนึ่ง
แต่จริงแล้วคุณผู้ชมทุกคนมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าเรียวหน้ากลมหน้ามีกรามอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อยู่ที่เสน่ห์ภายในที่เราจะนำเสนอ
ต้องเขาเรียกว่าสวยจากภายในนะคะอย่าไปตัดสินแค่รูปลักษณ์นะคะ
มันอยู่ที่ใจค่ะถ้าใจเราสวยเราก็สวยค่ะ
จริงฉันเชื่อเธอแจ๊กกะลีน สวยไหมวันนี้

เพราะใจเราสวยใจเราฮึกเหิม
นี่แหละเราก็ให้กำลังใจกันวันนี้เธอสวยวันนี้เชอรี่สวยแบบนี้เออ
เริ่มจะหลอกฉันหรือเปล่า แซวเล่นนะคุณผู้ชม